นาฬิกาห้าสิบนาทีติดตามข่าวเช้าไทยรัฐกันต่อนะครับ
เจ้าบ่าวชิ่งเจ้าสาวต้องขึ้นขอบคุณแขกเรือเพียงคนเดียว
เป็นเรื่องราวความรักของมะนาวพาคิน
ใช่แล้วค่ะทีนี้ทีมข่าวของเราก็มีโอกาส

เพราะว่าเมื่อวานนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะ

ก็ไปเปิดใจไปให้สัมภาษณ์นะคะ

โดยเรื่องนี้เนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็มีโอกาส
ได้พูดคุยกับคุณมะนาวหรือว่านางสาวจุธาทิพย์นิ่มนวล

วัยยี่สิบหกปีไปคุยกับผู้หญิง
ซึ่งคุณมะนาวบอกนะคะ
บอกว่าได้รู้จักกับคินพาคินจุนเจิมเนี่ย
ว่าที่เจ้าเบ่าอายุ สิบแปด ปี

เธอก็คิดว่าเออห่างกันประมาณสักสองสามปี

ใช่ค่ะทีนี้ตอนนั้นที่รู้จักกัน

เรื่องเงินเธอก็มีให้ไปห้าร้อยพันหนึ่ง
หลังจากนั้นฝ่ายผู้ชายเป็นฝ่ายจีบเธอก่อน
ก็ตกลงคบหาดูใจที่บอกว่าเปิดตัวกันคุณผู้ชม
เปิดตัวตั้งแต่เดือนเมษายน

ไม่เชื่อถ้าเกิดอยากอัพรูปลงเฟซบุ๊ก
อยากเปลี่ยนสเตตัสอยากแท็กมาทำได้เลย
ทีนี้ช่วงเดือนเมษาก็เป็นเหมือนกับ
จุดเริ่มต้นในการเปิดเผยความสัมพันธ์กัน

ทีนี้คุณมะนาวมารู้ตัวอีกทีนึง

เธอก็ไปตรวจใช้ที่ตรวจตรวจสองครั้ง
ปรากฏว่าขึ้นสองขีดก็คือแปลว่าเธอท้อง

บอกว่าตอนแรกที่พอตรวจมาแล้วรู้ว่าท้อง
ตั้งใจไว้เหมือนกันจะเอาเด็กออก

จะบอกความจริงกับฝ่ายชายว่าตั้งท้อง

คินก็โทรศัพท์มาบอกกับญาติของทางฝ่ายหญิง

งั้นก็เข้ามาตกลงกันเรื่องสินสอดละกัน
แต่ก็ไม่มีใครมาคุยไม่มีใครมาตกลง

บอกว่าอ้าวแล้วที่พ่อของคินอะ

คุณมะนาวจะออกค่าสินสอดให้

ว่าคุณมะนาวไม่ได้เป็นคนพูดเรื่องนี้แน่นอน

เขาก็เป็นคนมาบอกบ้านหนูเองแทนที่เราจะคือเราคิดไม่ออก
คือใจเราคิดว่าแปดสิบจะทำแบบนั้นก็คือไม่ไหวอะไรอย่างนี้
จะทำงานเลี้ยงตัวเองเลี้ยงลูกแล้วต้องมาเลี้ยงผู้ชายด้วยเหรอ
เพราะรู้ว่าเด็กคนนี้ไม่ทำงานประมาณนั้น
แล้วก็เขาก็เลยโทรมาบอกไอ้น้าหนูที่บ้านว่าเนี่ย
นาวอะท้องอย่าให้มันออกนะนี่ลูกผมผมจะรับผิดชอบเอง
เดี๋ยวให้ที่บ้านเข้ามาคุย เขาโทรมาเองเขาโทรเป็นเสียงเขาเลยค่ะ
โทรมาคุยเองอะไรประมาณเนี้ยแล้วพอเราเข้าบ้านปุ๊บเนี่ย
น้าก็เลยบอกว่ารู้นะว่าตอนนี้เป็นอะไรอยู่
แล้วก็บอกว่าอะไรอะเขาบอกว่าไอ้คินมันโทรมาบอกแล้ว
อะไรอย่างนี้อย่าทำอะไรที่มันไม่ดีนะอะไรแบบนี้
รอเขามาคุยเพราะว่ามันแสดงความรับผิดชอบ
นาว่าเป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะเขาก็พูดแบบนี้เราก็โอเค
เราก็เฉยเราก็ไม่ทำเรื่องแบบนั้นคือเราเป็นคนตามพ่อพากิน
คือเราไปหาพาคินที่บ้านเพื่อที่จะไปหาพาคิน
แล้วปรากฏไม่เจอแล้วก็เจอแต่พ่อเขาแล้วคือเราต้องการคำตอบว่าจะเข้าไปขอเราเมื่อไหร่
ตามที่ลูกบอกไว้แล้วก็เจอพ่อแล้วก็ถามพ่อว่าตกลงพ่อจะไปขอหนูเมื่อไหร่
เพราะบอกขออะไรคืออะไรหนูก็บอกอ้าวพาคินไม่ได้บอกเราว่าหนูท้องกับเขา
บอกไม่ได้บอกพ่อไม่รู้เรื่องเลยปรากฏว่าคือสรุปอะพาคินไม่ได้คุยอะไรกันที่บ้านเลย
ทำหนูท้องจนระยะเวลาเลยมาสองอาทิตย์หนูบอกทำอย่างงี้มันไม่ได้นะ
ไหนบอกว่าบอกแล้วเขาก็เงียบเขาบอกเขาเงียบเขาบอกว่าคือคนท้องท้องก็ใหญ่ขึ้นทุกวัน
ทุกวันอะจะมาอะไรอะไรประมาณนี้เราก็บอกเขาไปเออเขาก็ตกลงว่าเดี๋ยวเขาขอ
พ่อเขาบอกขอคุยกับแม่ของพาคินก่อนแล้วเขาไปคุยที่บ้านแล้ววันที่คุณมาคุยที่บ้านก่อน
ที่จะถึงบ้านเนี่ยเขาโทรหาหนูแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเงินก็ไม่ค่อยมีอะไรประมาณเนี้ย
แล้วพ่อเขาจะเรียกเท่าไรหนูก็บอกว่าหนูไม่ทราบหรอกว่าพ่อหนูจะเรียกเท่าไหร่
แต่ก็คือถ้าไม่ไหวหรืออะไรก็คุยกันเอามันคุยกันได้อยู่แล้วคนใหญ่อะ

ใช่ใช่ไม่ได้ยื่นข้อเสนอตัวเองค่ะ
ที่พูดว่าจะออกค่าสินสอดให้ตามที่พ่อของพินพูดอะใครเป็นคนพูด
เขาบอกว่าหนูเป็นคนพูดแต่หนูไม่ได้พูด
พี่สินสอดมันสองแสนสี่บาทคือจะมาเอาอะไรจากหนูบ้าน
หนูก็เป็นเจ้าภาพจัดงานหนูก็พูดอย่างนี้
หนูก็บอกเขาบอกว่าหนูพูดแต่หนูบอกเลยว่าหนูไม่ได้พูดว่าจะเป็นคนออกค่าสินสอด
หนูไม่ได้พูดแน่นอนค่ะหนูบอกว่าให้เข้ามาคุยกันก่อน
เพราะหนูก็ไม่รู้ว่าพ่อหนูจะเรียกเท่าไหร่หนูพูดไปเป็นแบบนี้ค่ะ

ใช่จบที่สองแสนสี่บาท
นี่ก็เป็นประเด็นเรื่องของสินสอดทองมั่นนะนะ
ใช่ค่ะแล้วก็คุณมะนาวก็เล่าให้ฟังด้วย
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือจะรู้ตลอดเลยว่าฝ่ายคินฝ่ายผู้ชายเนี่ย

มีการอัพรูปคู่กับผู้หญิงอื่นผ่านทางเฟซบุ๊กด้วย
แล้วก็บอกว่าวันที่มีการมาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งอะค่ะคุณผู้ชม
เขามาถ่ายรูปวันพรีเวดดิ้งคือเจ็ดกรกฎาคม
แล้วก็แต่งงานยี่สิบสองกรกฎาคม
บอกว่าวันที่เจ็ดที่มาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งเนี่ยนะ
ฝ่ายชายก็มาปกติไม่ได้มีท่าทีปฏิเสธอะไร

แล้วหลังจากนั้นไม่ได้เจอกันอีกเลยนะ

จนมารู้ว่า ยี่สิบสอง เนี่ยก็ไม่มางานแต่งด้วย
ทีนี้ที่ฝ่ายชายเนี่ยไปให้สัมภาษณ์กลางรายการหนึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยค่ะ
คือพ่อเขาไปพูด
เขาบอกว่าคินมั่นใจไหม
ว่าเด็กในท้องเขาเป็นลูกของคิน
คือเมื่อวานไปในรายการนั้นมีใครบ้างครับคุณ?
มีทั้งคุณฝั่งคุณมะนาวก่อนนะ

อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีคินมีคุณพ่อของคิน
แล้วก็มีน้านุ๊กที่บอกว่าหน้าเหมือนคินนะคะ
มาทั้งสองฝ่ายเลยเขาก็มาเจอหน้ากัน
คุณอาใช่ก็มาทั้งสองฝ่ายค่ะ
แต่ทีนี้ฝ่ายคินเขาก็พูดมา
เขาบอกว่าไม่มั่นใจว่าลูกในท้องของมะนาวเป็นลูกเขาหรือเปล่า
เพราะว่าเขาบอกเลยว่าที่ผ่านมา
มีเพศสัมพันธ์กันครั้งเดียวอันนี้คินบอก
แล้วมันกลายเป็นเรื่องที่เราจะต้องรู้ไหมคุณ
เกี่ยวกับเรื่องของใส่ถุงยางไม่ใส่ถุงยาง

มันกลายมาเป็นประเด็นว่าฝ่ายคินเขาก็บอกว่า

ไม่ได้มีอะไรกันครั้งเดียวแล้วไม่ได้ป้องกันด้วย
ตรงนี้มันก็เลยกลายมาเป็นประเด็นแล้วก็กลายมาเป็นข่าว
อ่าเดี๋ยวฟังเสียงคุณมะนาวตรงนี้หน่อยค่ะ

ตรงนี้ถ้ามันตรวจดีเอ็นเอได้หรือว่าตรวจอะไรได้ยินยอมพร้อมตรวจทุกอย่างนะคะ
แล้วก็ที่ว่าเขารู้ว่าเป็นลูกของเขาตรงนี้มีแชทที่ว่าเขา
คือเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่ได้ใส่เขาใส่ถุงยาง
ซึ่งหนูยอมรับตรงนี้เลยจะยังไงก็ได้ยืนยันตรงนี้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ว่าเขาไม่ได้ใส่ถุงยาง

แล้วหลาย
ทุกครั้งที่มีเขาไม่เคยใส่ถุงยางเลยเขาไม่เคยใส่เลย
ผู้หญิงคนนี้เหรอคะจริงแล้วยอมรับเลยว่าเนี่ยเป็นคนแชทไปหาเขา
เพราะว่าเห็นเปิดตัวกันใช่เราเป็นคนแชทไปก่อน
และแชทไปในลักษณะที่เดี๋ยวมันจะมีแชทขึ้นเดี๋ยวจะอยู่ที่เดี๋ยวจะส่งให้ตำรวจดูนะคะ
ก็คือเราทักเป็นลักษณะว่าพี่รู้หรือเปล่าว่าหนูจะแต่งงานกับพาคิน
เออเพราะหนูท้องลูกเขาอยู่เราก็พูดไปเป็นแบบนี้
เขาก็อ่านนะคะอ่านมาเป็นอาทิตย์เลยแต่เขาไม่ตอบ
แล้วเขาก็ยังคบกันอยู่โพสต์รูปคบกันอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ
เขาไม่ตอบจนวันที่ว่าเราไม่ไหวแล้วเพราะเขาโพสต์รูปคู่กัน
แล้วมีกระแสถามว่าจะแต่งงานกันแล้วทำไมยังโพสต์รูปคู่กันอีกอะไรอย่างนี้
เราก็บอกว่าคือเราก็เลยทักไปบอกเขาว่า
พี่มีครอบครัวแล้วพี่น่าจะเห็นใจหนูมั้งนะว่าหนูท้อง
พี่ก็รู้ว่าพาคินจะแต่งงานทำไมพี่ถึงแบบยังไม่เลิกกัน
อะไรประมาณนี้เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นหนูขอแจ้งความนะ
คือพี่รู้ทุกอย่างเลยแต่พี่พยายามยืนยันว่าพี่จะเอาผู้ชายคนนี้
พี่ไม่เลิกพี่ไม่สงสารลูกผู้หญิงด้วยกันเลยพี่มาโรงพักนะ
อันนี้หนูพูดตามแชทเลยนะแล้วเดี๋ยวหนูจะมีแชทในการอ้างอิง
พี่มาโรงพักได้ไหมพี่มาเซ็นรับทราบเลยว่า
เนี่ยผู้ชายคนนี้จะมาแต่งหนูแล้วถ้าเขาไม่มาแต่งแล้วเขาไปอยู่กับพี่
พี่จะยอมรับผิดไหมว่าพี่เป็นชู้กันเออหนูก็พูดแบบนี้เลยนะ
แต่สิ่งที่หนูเรียกร้องในวันนี้คือความรู้สึกหนูเหมือนโดนหลอกให้จัดงาน
เพื่อให้พาคินกับแฟนเขาไม่ว่าจะหยามจะสมน้ำหน้าจะอะไรก็แล้ว
แต่หนูไม่สนใจในส่วนของคนใหญ่คือคนใหญ่รับปากกับคนใหญ่บ้านหนูไว้
แล้วก็ทำไม่ได้นั่นเขาก็เสียคนใหญ่แล้ว
และในความรู้สึกส่วนตัวของหนูคือคินจะไม่แต่งอย่าอะไรคุณควรบอก
ไม่ใช่หนีไปอย่างนี้มันเหมือนกับว่าคุณมีคนใหม่เนี่ย
ก็ทำให้เราเจ็บมากพอแล้วแต่คุณยังเลือกที่จะหยามเรา
กระทั่งในวันแต่งงานเหมือนที่ผู้หญิงของคุณมาบอกเราไว้ว่า
จะเป็นม่ายขันมากนี่คืออะไรหนูมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันอยู่ด้วยกัน
มันอยู่ด้วยกันแล้วมันต้องหัวเราะหนูแล้วซึ่งหนูอะ
เพราะงานนี้บอกแล้วว่าทำเพื่อพ่อกับแม่
ถึงได้มีคลิปดังกล่าวออกไปอะค่ะ
ทำดีที่สุดแล้วหนูเข้มแข็งที่สุดแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะคุณมะนาวก็พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์กับคินแล้วก็พูดถึงเรื่องผู้หญิงอีกคนนึง

จากคลิปงานวิวาล่มเจ้าสาวขึ้นไปพูดบนเวทีคนเดียว
กลายเป็นต้องขยายไปถึงเรื่องของผู้ชายมีคนอื่นหรือเปล่า
เรื่องของการท้องเรื่องของสินสอดหลายประเด็นนะ
แล้วเธอก็บอกนะบอกว่าที่เธอเจ็บปวดคือเธอรู้
ผู้หญิงที่คบกับคินอยู่มีการแชทมาบอกเธอคำนี้แหละ

แล้วเมื่อวานเธอก็พูดกลางรายการที่ไปออกอีกช่องหนึ่ง
ก็บอกว่าโอ้โหนี่คือตอนนี้คุณชนะแล้ว

ใช่บอกว่าตอนนี้ฉันเป็นม่ายขันหมากจริง
คือเหมือนกับฝากบอกไปถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังคบกับคินอยู่อะค่ะ
ทีนี้คุยกับคุณมะนาวเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม
ไปคุยกับฝั่งผู้ชายบ้างคือนายพาคินหรือว่าคุณคิน
ก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะบอกว่าสาเหตุ
ที่ไม่ไปงานแต่งงานเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
จริงรู้จักกับมะนาวคบกันมาสักประมาณเดือนหนึ่ง
แล้วฝ่ายมะนาวก็มาบอกว่าท้องแล้วต้องจัดงานแต่ง
ทีนี้คินก็เหมือนกับเป็นการต่อรอง
บอกว่าขอไหว้ผีอย่างเดียวก่อนได้ไหม
คือการผูกข้อไม้ข้อมือค่ะ
แต่ว่าทางฝ่ายผู้หญิงเนี่ยไม่ยอมบอกว่ายังไงก็จะต้อง

สองครอบครัวเขาก็ตกลงกันที่บอกว่าคนใหญ่มาคุยกัน
หมายถึงผู้ใหญ่สองครอบครัวมาคุยกัน
ว่าสินสอดจะเป็นเงินสองแสนกับทองสี่บาท
ซึ่งคินก็บอกด้วยบอกว่า คุยกับทางฝ่ายมะนาวนะ
เรื่องสินสอดบอกว่าหูสองแสนกับอีกสี่บาท
เงินสองแสนทองสี่บาทไม่มีให้ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น
แล้วบอกว่าเอาอย่างนี้ได้ไหมมะนาวช่วยจัดการเรื่องค่าสินสอดได้ไหม
ณตอนนั้นเนี่ยมะนาวตกลงอันนี้ฝ่ายคินบอกนะคะ
ทีนี้ก่อนจะถึงวันแต่งงานสองวันคือ
เขาแต่งกัน ยี่สิบสอง กรกฎาคม ช่วงวันที่ ยี่สิบ เนี่ยฝ่ายมะนาวโทรมาบอก บอกว่า เนี่ยตอนเนี้ยฝั่งคุณมะนาวเนี่ยจ่ายเงินเตรียมงานค่าจัดงานไปแล้วต้อง หกแสน กว่าแน่
งั้นคินไปหาเรื่องสินสอดเอาเองละกัน
แล้วคินก็เลยอ้าวอีกสองวันจะแต่งแล้ว
ต้องหาเงินมาสองแสนจะเอาจากที่ไหน
ระยะเวลามันกระชั้นชิดเกินไป
ก็เลยบอกว่าหมดหนทางไม่รู้ว่าจะไปหามาจากที่ไหน
แล้วคิมก็บอกด้วยบอกว่าและอีกเรื่องหนึ่งนอกจากเรื่องสินสอด
ที่ผมไม่ไปงานแต่งงานวันนั้น
คือผมก็ยังไม่พร้อมที่จะแต่งงาน
เพราะว่าตัวผมเนี่ยก็มีแฟนอยู่แล้ว

เรื่องค่าสินสอดอะ มะนาว
ผมก็คุยว่าทางบ้านตอนนี้ทางบ้านผมไม่ค่อยมีเงิน
ผมก็เลยบอกให้ทางมะนาว
เงินค่าสินสอดทั้งหมดได้ไหม
มะนาวก็บอกตอบตกลงนะครับ
ตอนนั้นผมก็ไม่ติดต่อเขาเลยครับ
จนใกล้ถึงงานแต่งอีกสองวันนะครับ

เขาเขาเอาเงินใช้จ่าย
ไปใช้จ่ายค่าจัดงานไปหมดแล้วเก้าแสน
แล้วเขาบอกให้ทางผมหาค่าสินสอดไป
แล้วระยะเวลาแค่สองวัน
มันมันหาไม่ได้
ใช่ครับเขาบอกเขาท้อง
ผมก็ยื่นข้อเสนอไปหามะนาว

ไหว้ผีได้ไหมแต่ทางตัวมะนาวตัวมะนาวเองไม่ยอมครับ
ผมคิดอะไรไม่ออกครับ
เหตุผลก็คือไม่มีไม่มีเงินไปที่ที่ไปแต่งงาน ใช่
เรื่องราวเหล่านี้เล่ายากจริงฟังเสียงต่อกันเลยดีกว่า
จุนเจิมอายุสามสิบสี่ปีให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรบ้าง
ก็ตกลงกับทางเจ้าสาวขอตัวเจ้าสาวเขาขอมาว่าให้เราเข้าไปตกลง อ่า
ตามที่เขาขอนะคะพูดมาว่า ให้เราพาพาคินอะ
ไปคุยกับทางญาติผู้ใหญ่ทางเจ้าสาว แล้วเขาบอกว่าทางทางผมบอกไปว่าไม่มี
ไม่มีเงินเขาบอกว่าไม่เป็นไรค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ค่าสินสอดหนูเป็นคนออกเองขอให้พ่อพาตัวพาคินไปอย่างเดียว ครับ
แล้วผมก็ไปตามที่เขาขอแต่เขาย้ำมาว่าอย่าให้พ่อกับแม่เขารู้
ค่าสินสอดทองมั่นอะเขาเป็นคนออกเอง อื
แต่พอถึงเวลาแล้วเขามาเรียกร้องกับทางเรา ซึ่งระยะเวลาแค่ผมรับ
ได้ข่าวมาแค่วันเดียวผมหาไม่ทันผมก็เสนอไปผมมีหกหมื่น ครับ
ผมก็รับปากว่าหกหมื่นเขาเขาก็ยอมครับขอให้แค่งานผ่านไป ครับ
แต่ทางลูกชายผมไม่รู้ว่าทางเราตกลงกันแค่หกหมื่น
เขาเขารู้ว่าทางเราไม่มีตังค์เขาก็เลยหนีไปครับ
เขาแจ้งความดำเนินคดีแล้วทางเราจะแก้ปัญหาไงครับ ก็
ก็ต้องสู้กันนะครับ ผลจะออกมาไงผมก็ต้องยอมรับครับ
ทั้งผมก็เสื่อมเสียนะครับเพราะว่าผมก็ทำตามที่เจ้าสาวขอแล้ว
แล้วทำไมเจ้าสาวต้องมากลับคำพูดด้วยครับ

นี่ฝ่ายของพ่อพาคินไปดูฝ่ายของคุณอาของพาคินกันบ้างที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
เคยโพสต์ข้อความไว้แบบนี้ว่าหลานผมไม่รักจะไปบังคับมันแต่งทำไมล่ะคุณ
ฟังเสียงของอาพาคินหน่อยครับว่าว่ายังไงกันบ้างฮะ
ผมขอให้ข่าวกันเดียว หนึ่งล้านนี่ก็คือแค่เปย
เปยครับเปยจริง จริงจริงผมก็เป็นคนคุยเล่นกับมะนาวอย่างนี้อยู่แล้วครับ
แล้วไอ้การที่ว่าถึงจะเอามาให้เป็นล้านผมก็เป็นไปไม่ได้ครับเพราะผมมีภาระผมมีงานมีการทำครับ
ผมมีผมมีสิ่งภาระของผมอยู่แล้วแล้วก็ผมเข้ามาคุยตรงนี้เพราะว่า
ผมออกตัวให้หลานผมเพราะว่าผมเป็นคนติดต่อกับมะนาว
แล้วก็คือมะนาวไอ้พาคินเขาเทงานเราก็พยายามจะรับรับรู้แต่มันเป็นไปไม่ได้ครับ
มะนาวทุกสิ่งทุกอย่างงานมันเกิดขึ้นเราก็ต้องรับผลตรงนั้นมัน
คือมะนาวก็รับผลของเขาเราก็รับผลของกระแสสังคมอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ
เพราะว่างานแต่งครับมันต้องทำด้วยคนสองคนด้วยความรักขึ้นมานะครับ
มันไม่ใช่เป็นการฝ่ายใดฝ่ายเดียวมันเป็นไปไม่ได้ครับ
มะนาวเนี่ยผมก็พูดเลยว่าฝากขอโทษนะครับ
ขอโทษขอโทษน้องมะนาวจริงเพราะว่า จริงผมก็ไม่อยากให้เกิดแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ผมอยากให้งานมันเสร็จรู้ร่วงไปด้วยดีนะครับแต่ว่าในเรื่องของเรื่องคือขอให้มะนาวนะครับอ่า
เอาคำพูดของอาคนนี้ไปคิดนะครับว่าเรื่องที่เกิดเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับ
มันเป็นเพราะเป็นเพราะเรา คุยไม่เข้าใจกันหรือเพราะเราไม่รักกันหรือว่าเรื่องอะไรนั้น
ขอให้มะนาวไปไต่ตองเอาเพราะว่ายังไงเราก็ผิดอยู่แล้วนะครับ
มะนาวก็มีผลกับเขาเขาก็เสียหายนะครับเราก็เสียหายไม่มีที่ยื่นในสังคม
นั้นเราก็ยอมรับผิดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันอยู่แล้วนะครับ
มันยึดขึ้นอยู่กับคนสองคนผมไม่ขอพูดตรงนี้ดีกว่าครับ
ไม่พูดอะไรผมก็พูดไปเดี๋ยวมันเป็นการเหมือนเผาตัวเองครับ

ส่วนที่บ้านของนายพาคินที่จังหวัดราชบุรีนะครับผู้สื่อข่าวก็พบกับ
คุณปู่ฉลอมจุนเจิมนะครับซึ่งเป็นปู่ของนายพาคิน
โดยปู่ได้โชว์ต้นอ้อยต้นกล้วยผ้ารับไหว้
และซองเงินที่ใช้ในขบวนแห่ขันหมากให้ผู้สื่อข่าวดู
ก่อนจะเปิดเผยว่าในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา

พร้อมกับถามหานายพาคินแล้วบอกว่า
ตั้งท้องกับหลานชายของเขา
อยากให้นายพาคินอยากให้หลานของปู่มารับผิดชอบ
ให้พาญาติพี่น้องมาตกลงกัน
เรื่องค่าสินสอดและเรื่องของงานแต่ง

จากนั้นนะครับก็เลยเดินทางไปพบกับครอบครัวของฝ่ายหญิง

ทางฝ่ายหญิงนั้นเขาก็เรียกสินสอดเป็นเงินสองแสนบาท

โดยบอกว่าเดี๋ยวฝ่ายหญิงจะเป็นคนจัดการออกเองทั้งหมด
พร้อมมีการกำหนดวันตรงวันแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทางคุณปู่ก็บอกว่าปู่ก็รับรู้เรื่องจะแต่งงาน
แล้วก็เรื่องที่ฝ่ายหญิงจะออกค่าสินสอดทั้งหมด

ให้ทางฝ่ายของผู้ชายช่วยออกเงินอีกจำนวนหนึ่งแสนบาท

บอกว่าไม่มีเงินเงินมันมีไม่พอเหมือนกัน
มีเพียงหกหมื่นบาทเท่านั้นที่สามารถจะช่วยกันได้
แล้วก็เรียกพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายมาตกลงกัน
ก็ตกลงกันแล้วเดี๋ยวเคลียร์เรื่องเงินกัน
ฝ่ายชายจะออกได้เท่าไหร่ฝ่ายหญิงจะออกกันได้เท่าไหร่
ก็เอางั้นแต่งงานกันก่อนแล้วกัน
ขันมงขันหมากไปสู่ขอกันซะให้เรียบร้อย
วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา
คุณปู่ก็เล่าให้ฟังว่าก็รอถึงวันงานเหมือนกัน
พอถึงวันงานหลานชายหายตัวไปไม่สามารถติดต่อได้
ก็เลยไม่ได้ยกขันหมากไปตามที่ตกลงไว้
คือเขาบอกว่าจริงเนี่ยเตรียมที่จะยกไปแล้วแหละ
ฝ่ายผู้หญิงพูดบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเงินไม่มีสินสอด

ก็เลยทำให้ฝ่ายชายก็ไม่กล้าไป
ครอบครัวฝ่ายชายเขาเลยบอกเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเนี่ย
สิ่งทุกอย่างก็เตรียมพร้อมไว้เหมือนกันนี่แหละครับ
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นคุณปู่ของพาคินก็บอกว่า
ครอบครัวก็ยอมรับผิดทุกอย่าง
แล้วก็ไม่ทราบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะจบลงอย่างไร
โดยเขาได้โอนเงินไปให้ เจ็ดพัน บาท
เป็นค่าขนมแห่ขันหมากแล้ว

นี่เราฟังใครมาบ้างแล้วคุณฟังคุณมะนาว

ฟังพ่อพาคินฟังอาพาคิน

ก่อนหน้านี้ฟังญาติของคุณมะนาวคือทางคุณส้ม

ทีนี้มันหลายเรื่องเหลือเกินสำหรับกรณีนี้นะครับ
เรื่องเงินทองสินสอดทองมั่นจะยังไงก็ว่ากันไป
เรื่องใจก็ต้องดูว่ารักหรือไม่รัก

เรื่องของสองครอบครัวก็ต้องเคลียร์กันต่อนะครับ
เรื่องของความรับผิดชอบก็เรื่องของการท้องนี่แหละ
แล้วก็มีเรื่องของข้อกฎหมาย
เพราะว่าทางฝ่ายผู้หญิงฝ่ายมะนาว
เขาก็ไปแจ้งความเรื่องของช่อกงอีก
ค่ะ ทีนี้อันนี้เราฟังจากทั้งสองฝ่ายไปแล้ว เอาไงดี
ไปฟังคนที่อยู่วงเขยิบวงนอกมาอีกหน่อยหนึ่ง
คือร้านพรีเวดดิ้งนั่นเองค่ะ

เพราะว่าร้านพรีเวดดิ้งเองเขาก็รู้
ตั้งแต่กระบวนการแรกที่คุณมะนาวจะจัดงาน
เตรียมงานจะถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง

ทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถามค่ะคุณผู้ชม
ไปสอบถามกับคุณบันเจิดจันทรา
เป็นเจ้าของร้านพรีเวดดิ้งเนี่ยค่ะ
เสร็จแล้วคุณเกียรติศักดิ์ไปก็ไปสอบถามเลยนะ
เพราะว่าทางเจ้าของร้านบอกว่า
รู้จักสนิทกับคุณมะนาวมาสักพักหนึ่งแล้ว
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณมะนาวก็จะเล่าให้ฟัง
บอกว่ารู้จักกับว่าที่เจ้าบ่าวคือพาคินที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง

แล้วก็เลยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งและไม่ได้ป้องกันจนท้อง
ซึ่งคุณมะนาวก็บอกว่าอยากให้ทางฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ย

แล้วคุณมะนาวก็เลยมาจ้างให้คุณบัญเจิด
เจ้าของร้านพรีเวดดิ้งจัดงานให้ประเมินค่าใช้จ่าย
ทีนี้พอประเมินไปก็อู้ค่ะจัดเลี้ยง
แต่งหน้าเบาสาวชุดแต่งงานพรีเวดดิ้ง

เอาแค่บางส่วนเท่านั้นก็คือขอเป็นแต่งหน้าแล้วก็ชุด
รวมถึงถ่ายพรีเวดดิ้งรวมทั้งหมดก็ประมาณ สี่หมื่น บาท
แล้วคุณมะนาวก็พาคุณพาคิน
มาถ่ายรูปในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาถ่ายพรีเวดดิ้งอะนะ
ซึ่งตลอดเวลาที่ทั้งคู่เขาคบหาดูใจกันเนี่ย
คุณมะนาวมักจะมาบ่นให้กับคุณบันเจิดเจ้าของร้านพรีเวดดิ้ง
ฟังตลอดเลยว่ามีปัญหาระหองระแหงกัน
เพราะว่าฝ่ายพาคินเนี่ยมีแฟนอยู่แล้ว
ซึ่งงานแต่งงานที่เกิดขึ้นเนี่ย
จัดเหมือนกับเป็นพิธีให้ครอบครัวได้สบายใจ
เลยจะต้องหาเงินมาจัดกันเอง
ให้ครอบครัวรู้สึกไม่ติดขัดอะไร

เดี๋ยวฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยนะคะ

แล้วเหมือนว่ากู้หน้าพ่อแม่เขาแค่นั้นเอง

เขาไม่อยากให้พ่อเขารู้เรื่องราวเป็นยังไงอะไรอย่างนี้

ให้มาตบมาแต่งกันก็คือจบ
แล้วมะนาวก็ขอแค่วันแต่งวันเดียว
ก็คือจะเลิกกันหรืออะไรเขาไม่ได้ว่าอะไร ขอให้รู้ว่าที่มาที่ไปของของของท้องคือใครคืออะไรยังไงแค่นั้นเอง ทีนี้คุณผู้ชมมาดูทางด้านตำรวจบ้างนะคะพันตำรวจ อเนกบุตรดี
ผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองราชบุรีก็ระบุค่ะ บอกว่าเมื่อวันแต่งงานเนี่ย ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายเจ้าสาวลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ตามที่ตกลงกัน ซึ่งการกระทำตรงนี้ไม่เข้าข่ายมีความผิดข้อหาหลอกลวงหรือว่าช่อโกงทางอาญา
แต่ไปเข้าข่ายผิดสัญญาทางแพ่ง
ซึ่งฝ่ายเจ้าสาวฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายที่ใช้ในการจัดงานแต่งงาน

แต่สิ่งสำคัญคือต้องมีหลักฐานค่าใช้จ่ายในการจัดงาน
อันนี้คือข้อมูลจากทางตำรวจที่บอกนะคะ
ดูข้อมูลเรื่องข้อกฎหมายจากนายนิติธรแก้วโตหรือว่าทนายเจมส์กันบ้างนะครับ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าเบื้องต้นในคดีอาญาไม่ได้เป็นความผิดอะไรในข้อหาช่อโกง
จากกรณีนี้ผู้ชายไม่ได้ทรัพย์สินอะไรจากผู้หญิงไป
ส่วนของคดีแพ่งหากจะสามารถดำเนินคดีได้

อีกฝ่ายหนึ่งก็จะไม่สามารถที่จะไปดำเนินคดีกับอีกฝ่ายหนึ่งได้
ฉะนั้นเมื่อไม่มีหน้าที่ต่อกัน

และเงินทองที่เสียไปในการจัดงาน
ก็ถือว่าเป็นบาปเคราะห์ที่ผู้หญิงต้องรับไว้เองนะครับ
อันนี้ก็ฟังเรื่องข้อกฎหมายจากทนายเจมส์นะฮะ
ในเบื้องต้นเนี่ยคดีอาญาเนี่ยนะครับ
ไม่ได้เป็นความผิดอะไรในข้อหาช่อกง
นะฮะเพราะส่วนใหญ่ก็จะมองว่าเฮ้ยเป็นเป็นการโกงหรือเปล่านะครับ
คือการโกงเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นการหลอกลวง
กรณีนี้ ผู้ชายเองไม่ได้ทรัพย์สินอะไรจากผู้หญิงไป

นะฮะคราวนี้มาดูในส่วนของคดีแพ่งเนี่ย
ก็จะสามารถที่จะดำเนินการได้ในกรณีที่เป็นการผิดสัญญา มั่น
คราวนี้มาดูก่อนว่ามีการมั่นเกิดขึ้นหรือยัง

อีกฝ่ายหนึ่งก็จะไม่สามารถที่จะไปดำเนินคดีกับอีกฝ่ายหนึ่งได้
เนื่องจากยังไม่เป็นการผิดสัญญามั่น
นะครับ แปลว่าผู้ชายไม่ได้ผิดทั้งคดีอาญาไม่ได้ผิดทั้งคดีแพ่งคือไม่ได้

ถูกต้องครับคือ เราต้องเข้าใจก่อนว่าการการที่ทำสัญญามั่นเนี่ย
เป็นการสัญญาว่าในอนาคตข้างหน้านี้ฉันจะไปแต่งนะ

อันนี้ ในเมื่อไม่มีสัญญามั่นเกิดขึ้นนะครับ
ผู้ชายก็ไม่มีหน้าที่ที่จะต้องไปแต่งงาน

เพราะฉะนั้นในเมื่อไม่มีหน้าที่ต่อกัน

เงินทองที่เสียไปในการจัดงาน
อันนี้ก็เรียกว่าต้องเป็นบาปเคราะห์ที่ผู้หญิง ต้องรับเอาเอง
สาเหตุเนื่องจากเนื่องมาจากว่า ไม่มีการมั่นกันก่อน
เป็นดราม่ารายวันนะฮะสำหรับกรณีของมะนาวพาคินเนี่ยนะครับ